ผู้หญิงวัยห้าสิบสี่ปีที่จังหวัดกระบี่เกิดอาการคลุ้มคลั่ง
อยู่ก็วิ่งแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยนะฮะอยู่กลางถนน
ชาวบ้านมาพบมาเจอพยายามจะช่วยเหลือนะครับ

เกิดจากเรื่องอาถรรพ์เรื่องลี้ลับ
ผีไล่ตามหรือเปล่านะฮะ
ช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับก็ประมาณสักเกือบห้าทุ่มแล้ว
ตำรวจป้อมสายตรวจบ้านแหลมโพสพเมืองกระบี่
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
วิ่งแก้ผ้าเปลือยกายร่อนจ้อนเลยนะฮะ
ออกมาตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออยู่บนถนน
หมู่บ้านด้านหน้าโรงเรียนบ้านแหลมโพที่หมู่หกตำบลสายไทย
หลังจากรับแจ้งแล้วตำรวจก็รุดไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าชาวบ้านหลายคนกำลังช่วยกันนำเสื้อผ้า

ซึ่งผู้หญิงคนนี้คุณคือนอนหมดสติ
สลบสลายอยู่แล้วนะฮะในสภาพเปลือยกายล่อนจ้อน

แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่รู้สึกตัวนะครับ
กู้ภัยมูลที่มิราเคิลออฟไลท์
ทีนี้ก็ต้องสอบถามข้อมูลจากชาวบ้าน
โดยมีผู้ชายคนหนึ่งคือนายภูวนัทเรบุตรอายุ ยี่สิบสอง ปี
เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่เขาเองกำลังขี่รถจักรยานยนต์

ก็พบผู้หญิงคนนี้แหละวิ่งแก้ผ้าอยู่บนถนน
ก็บอกโอ้ไม่ปกติแล้ว มันต้องมีเหตุการณ์อะไรแน่นอนนะครับ
ก็เลยจอดรถเพื่อจะสอบถามแล้วก็จะให้การช่วยเหลือ
แต่ผู้หญิงคนนี้คือตอบอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ตะโกนแค่เพียงบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยฉันเลยไม่มีใครช่วยฉันเลยช่วยด้วย

ทีนี้ครับตัวของคุณภูวนัทก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยรีบขี่รถไปบอกภรรยาแล้วก็ให้นำเสื้อผ้า
มาใส่ให้ผู้หญิงซะเพราะว่าวิ่งแก้ผ้าแบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นนะฮะตัวของคุณภูวนัทเนี่ยก็ขี่รถไป

เห็นผู้หญิงคนนี้นอนหมดสติสลบสลาย
อยู่ตรงพงหญ้าข้างทางแล้วนะครับ
ก็ส่องไฟตรวจสอบไปรอบบริเวณ
พบเหมือนเป็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง
แอบมองมาจากกำแพงข้างโรงเรียน
แต่ทีนี้ฮะตอนนั้นเห็นแค่เป็นเงารางใช่ไหมคุณ
พอส่องไฟไปตรงจุดที่เขาเห็นเป็นเงาลาง
ปรากฏว่าเอ๊ะ ผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว

ทีนี้เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือนะครับ
ตำรวจบอกว่าหลังจากตรวจสอบก็พบว่า
หญิงคนดังกล่าวเป็นชาวจังหวัดแพร่วัยห้าสิบสี่ปี
แล้วก็มาทำงานอยู่ที่กระบี่แห่งนี้
มาเป็นเลขาของเจ้าของท่าเรือยอดแห่งหนึ่งในพื้นที่
เช่าบ้านพักอยู่ในซอยตรงข้ามกับโรงเรียน
พอเข้าไปตรวจสอบที่บ้านพักของผู้หญิงคนนี้นะครับ
ก็พบคัทเอาท์ไฟฟ้าถูกสับลง
สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านกระจัดกระจาย
แล้วก็สิ่งของบางอย่างถูกคว่างออกมานอกบ้านนะครับ
เบื้องต้นทราบว่าก่อนหน้านั้นหญิงคนดังกล่าวได้บอกกับชาวบ้าน
บอกว่ามีคนมาเคาะประตูบ้าน
ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อมูลที่สำคัญ
อันนี้เป็นหลักฐานต่างๆที่ทางตำรวจเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านนะฮะเหมือนกันหรือค้นข้าวของ
กระจัดกระจายส่วนผู้ที่มาพบเห็นเหตุการณ์คุณภูวนัทเนี่ยก็บอกว่าเห็นลักษณะร่างของผู้ชายคนหนึ่ง คือคุณภูวนัทเนี่ยไม่ได้คิดว่าเป็นผงเป็นผีหรอกแต่คิดว่าเป็นผู้ชายเป็นคน
และอาจจะตามปองร้ายผู้หญิงคนนี้หรือไล่ข่มขืนอะไรหรือเปล่าผู้หญิงคนนี้นะครับ
แต่ทีนี้ชาวบ้านเขาเชื่ออีกแบบหนึ่งเชื่อเรื่องของอาถรรพ์ลี้ลับ
เนื่องจากบริเวณบ้านเช่าที่ผู้หญิงคนนี้เขาเช่าอยู่
คือเจ้าของที่ดินเดิมเขาบอกว่าแถวนี้มันมีอาถรรพ์จนไม่มีใครกล้ามาเช่า
ผู้หญิงคนนี้มาเช่าก็อาจจะเจอเรื่องลี้ลับก็ได้

แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่เชื่อเรื่องนี้นะฮะเชื่อเรื่องของว่ามีคนมาปองร้ายเธอ